คุณผู้ชมครับมาถึงข่าวใหญ่ข่าวด่วนอีกข่าวหนึ่ง
เพราะว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิดพุ่มพวง
เพราะเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้แล้ว

สังเกตเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่ง
น่าจะคือนายสมคิดพุ่มพวง
กำลังขึ้นรถไฟจากบุรีรำไปอายุทยา
แล้วพลเมืองดีก็เลยถ่ายภาพส่งตำรวจ
ตำรวจวางแผนในการเข้าจับกลุ่มตัว
โดยให้รถไฟขบวนนี้ จอดที่สถานีปากช่องที่โคราช

นี่คือภาพขณะที่ตำรวจภูทรปากช่อง
ตำรวจรถไฟแล้วก็เจ้าหน้าที่กองปราบปราม
ขึ้นไปตรวจบนรถไฟที่จอดอยู่ที่สถานีปากช่อง
สามารถควบคุมตัวนายสมคิดพุ่มพวง

นางรัศมีมุริจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ภายในบ้านเล็กที่ สองร้อยเก้าสิบสาม หมู่ สิบเก้า

ซึ่งเป็นการพบศพช่วงเย็นวันที่ สิบห้า ธันวาคม
โดยมีหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยไตรตรองไว้ก่อนโดยทรมาน
หรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย

จากการเป็นฆาตกรต่อเนื่องห้าศพ

การจับกลุ่มครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากช่วงเวลาสักแปดนาฬิกาเช้าวันนี้แหละ

เขาบอกเขาเดินทางไปพร้อมกับแฟนสาว
ขึ้นรถไฟจากสถานีรถไฟโคกรวดที่นครราชศรีมาเนี่ยครับ
จะกลับบ้านเข้ากรุงเทพมหานคร

แต่ตอนขึ้นรถไฟมาได้ สองถึงสาม สถานีเนี่ย
แฟนสาวสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตู้สามแต่ว่ามันอยู่ในมุมที่ทำให้ตัวเขาและแฟนสาวมองเห็นผู้ชายคนนี้ได้ชัดเจน
ผู้ชายคนนี้มีลักษณะที่พิรุษแต่งตัวในมิดชิดเลยนะครับสวมหมวกแก๊ปหน้ากากอนามัยเสื้อยืดสีเทา
ใส่แจ็คเก็ตคุมด้วย ใส่แจ็คเก็ตคลุมกางเกงยีนขายาวรองเท้าสีแดงพร้อมเป้หนึ่งใบเนี่ยคลุมไว้แบบนี้
คุณแล้วดูสิคือสภาพตอนที่เห็นเนี่ยนะเห็นว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้นั่งหันหน้าออกหน้าต่างตลอดเลยอะ นะครับ
ไม่หันเข้ามาในขบวนรถไฟไม่ได้สบตากับผู้คนนะคะ ใช่นะครับตัวพลเมืองดีและแฟนสาวซึ่งอยู่ในมุมที่เห็นผู้ชายคนนี้อย่างชัดเจนคอยสังเกตสังกาและเปิด เฟซบุ๊ก หาข้อมูล
จึงคิดว่าใช่แน่ๆนี่คือนายสมคิดแน่ๆนะครับ ในขณะที่นายสมคิดเนี่ย หันมาซื้อของคุณหันมาซื้อของที่พ่อค้าแม่ค้าที่ขึ้นรถไฟมาเนี่ยเอาข้าวมาขาย
ค่ะ นายสมคิดซื้อกะเพราไข่ดาว ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ทำให้พลเมืองดีสังเกตเห็นแผลเป็นเหนือคิ้วซ้าย
และดวงตาของนายสมคิด ตัวแฟนสาวของพลเมืองดีบอกจำได้แม่น
แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจและทั้งพลเมืองดีผู้ชายและแฟนเนี่ย
แกล้งเดินไปที่ ขบวนรถไฟตู้ที่สาม ไปแอบถ่ายรูปของนายสมคิด ค่ะ
ส่งให้ตำรวจดู ทางตำรวจก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วครับ
บอกให้หนุ่มพลเมืองดีและแฟนสาวคอยจับตาชายผู้นี้ไว้
จากนั้นตำรวจได้วางแผนให้รถไฟหยุดที่สถานีรถไฟปากช่อง
แล้วขึ้นตรวจสอบบนรถไฟก็พบว่าเป็นนายสมคิดจริง
จนที่สุดก็นำมาสู่การจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เขานั่งแบบนิ่งๆซึมๆอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนที่เราดูในข่าวว่าเขาเป็นคนแบบน่าจะเป็นทางจิตอะไรพวกเนี้ยครับพอดีแฟ
เขาเห็นรอยแผลที่คิ้วอะครับผมก็เลย
จ้องหน้าเขาแล้วมองดูแผลแต่เขาก็เอามือดึงหมวกลงอะไรเงี้ย
นิ่งปกติมากกว่าทำเหมือนว่าแบบมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรปกติครับ
ผมเห็นรอยแผลแล้วก็เลยตัดสินใจโทรเลยเพราะว่าถ้าไม่ใช่ก็แล้วไป
แต่ถ้ามันใช่ทุกอย่างจะได้จบจะได้ไม่ต้องไปฆ่าคนอื่นเป็นเหยื่ออีก
ก็ตอนนั้นจริงๆตัวผมมาประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบหกสิบ
แต่แฟนบอกว่ามันใช่แต่ว่าเราสังเกตจากเรา
เปิดจากรูปดูตอนหลังเราก็เห็นเห็นเคราเห็นอะไรพวกเนี้ยกับดวงตาแต่ดวงตาใช่
ส่งให้ตำรวจดูเขาบอกว่าอันเนี้ยค่อนข้างชัวร์เลยว่าต้องใช่แล้วก็ให้
สถานีผมก็เริ่มโทรเลยครับประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงครับ
เพราะว่าเขารอเขารอที่ปากช่องเรียบร้อยแล้วก็คือว่า
รอแค่สถานีไปถึงรอแค่รอแค่รถไฟไปถึงที่สถานีครับผม
คิดว่าน่าจะใช่เขาแล้วเรากลัวไหม มันมีมีนิดๆนะแบบขนลุกคอยบอกขนลุกตลอดกลัวว่าจะฆ่าใครบนรถไฟแล้วหนีลงไปหรือเปล่าแล้วเราก็คอยระแวงว่าเฮ้ยถ้ามันลงไป
ลเมืองดีเขาเปิดเผยกับพวกเราแบบ ไทยรัฐทีวีเหมือนกันบอกว่าเขาก็กล้าๆกลัวๆอยู่นะขนลุกสู้ตลอด ค่ะ ใช่
เวลาเลยแต่ว่าทั้งภาพถ่ายแล้วก็คลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือตัวเขาถ่ายเองนะเขาแกล้งเดินผ่าน
แล้วก็หยิบกล้องถ่ายถ่ายเนี่ยเห็นว่านายสมคิดเนี่ยนั่งนั่งนอนนอนเหยียบ
ขาอยู่กับเนี่ยเก้าอี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาพถ่ายต่างๆที่เห็นนายสมคิดทั้งกินข้าวทั้งอะไรเนี่ยตัวพลเมืองดี
ถ่ายทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ ใช่

พลเมืองดีแอบถ่ายส่งให้ตำรวจแล้วก็ติดต่อกับตำรวจตลอดเวลา
จนกระทั่งนำมาสู่การจับกลุ่มตัวได้นะครับ ใช่
คือเอาจริงพลเมืองดีก็สติดีมากค่ะคุณ ผู้ชมครับ
พยายามรวบรวมสติแล้วก็ไม่ได้กระโตกกระตาก
ทีนี้พอหลังจากจับกลุ่มตัวนายสมคิดได้แล้ว
หลังจากนี้จะมีการนำไปสอบสวนที่ไหนต่อ
รวมถึงเจ้าหน้าที่จะมีการแถลงข่าวที่ไหน

เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดคดีนี้

สี่ ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์ค่ะ ครับ

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิดพุ่มพวง
ผู้ต้องหาฆาตกรต่อเนื่องที่หลบหนีคดีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ
โดยจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ขณะที่ผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคสี่ยืนยันนะคะว่า
นายสมคิดนั้นยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ยังคงไม่ให้การใดกับตำรวจครับ
โดยข้อมูลนี้เปิดเผยขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ระหว่างที่ผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคสี่
อยู่ในระหว่างการประชุมมอบนโยบายให้กับนายตำรวจที่เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่

พลเมืองดีได้แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ
เมื่อเวลาประมาณแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
ว่าได้พบเจอนายสมคิดบนขบวนรถไฟจากจังหวัดสุรินทร์มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครในโบกี้ที่สาม
จากนั้นได้ประสานไปยังตำรวจสืบสวนที่ปากช่อง

ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้รับสารภาพนะว่าเป็นคนตามหมายจับจริง
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่กันครับ มีการจับกุมได้ที่ปากช่อง นะครับมูลเหตุที่จับกุมได้เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยประมาณประมาณแปดโมง มีพลเมืองดีนะครับได้โทรเข้ามาที่มือถือของท่านรองผู้การขอนแก่นนะครับรองนพเก้า นะครับตาม
และจังหวัดขอนแก่นได้ ประกาศสืบจับนะครับ แล้วก็มีการให้รางวัล นะจำนวนเงินห้าหมื่น
แล้วมีพลเมืองดีเนี่ยไปเห็นรูปพรรณสันฐานเนี่ยคล้ายนายสมคิด
ก็โทรมาเข้ามือถือของ ท่านรองนพเก้าตามตาม เบอร์โทรศัพท์อันนี้

ก็เกรงว่า ถ้าเราตีรถไปที่เนี่ย มันจะไม่ทัน
ก็เลยประสานกับทาง สืบปากช่อง
รองผู้กำกับสืบปากช่องก็เลยไปที่ สถานีรถไฟ
ตามที่พลเมืองได้แจ้งเบาะแสมานะครับ
ก็ไปแล้วก็ไปทำการควบคุมตัว ของนายสมคิดนี้มานะครับ
ก็ยืนยันว่าเป็นนายสมคิดพุ่มพวงตัวจริงนะครับ
แล้วก็เจ้าตัวก็ให้การรับสารภาพนะครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นะครับ

ภายหลังจากจับกลุ่มตัวนายสมคิดได้แล้วเนี่ย

ครับหลังจากนี้เดี๋ยวทางตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ
ของตำรวจภาคสามนะครับไปสอบสวนเบื้องต้น
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการไปพาผู้หาไปทำแผน
ชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพ

ทั้งหมดเราจะทำวันนี้เลยไหมฮะทำแผนอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าน่าน่าจะน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะเพราะกว่าจะไปแล้วรับกลับมาเนี่ย
ถ้าทำมันจะมันจะเย็นกับค่ำไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะน่าจะทำแผนในวันพรุ่งนี้นะครับ
ตามที่กำหนดกรอบไว้นะครับ
สาเหตุที่ทำให้เราสามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิดได้เนี่ยเนื่องจากอะไรครับท่าน
คือสาเหตุที่อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเช้านี้มีพลเมืองดีได้มา
เขาโทรมาแล้วท่านรองนพเก้าเนี่ย
ก็ประสานไปที่ที่ตำรวจที่ปากช่องนะครับ
ก็ไปดำเนินการแล้วก็จับกลุ่มตัวได้
ได้ที่สถานีรถไฟที่ปากช่องนะโคราช
แล้วตอนนี้ตัว ตัวอยู่ที่ โคราชนะครับ

ภาพเนี่ยแหละครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมผมผมจะไปดูที่นั่นอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมได้ส่งชุดสืบสวนไปไปไปเมื่อเช้านี้แล้วนะไปไปถึงแล้วแล้วก็สอบสวนอะไรไว้เบื้องต้นแล้ว ท่านครับเขาบอกไหมครับว่าสาเหตุที่ทำให้เขาก่อเหตุนี่เพราะว่าอะไรครับ ยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมรอรอรายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับรอรอไปสอบปากคำ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
อย่างที่ท่านบอกไปนะครับว่าช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามของวันนี้
จะมีการคุมตัวนายสมคิตมาแถลงข่าวที่ภูทรจังหวัดนครราชศรีมาหรือ
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสามนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการควบคุมตัวนะฮะ
แล้วก็รอแถลงข่าวแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ
ก็จะมีการนำตัวของนายสมคิตไปแจ้งความดำเนินคดีที่พื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือกับสถานีตำรวจภูทรกระนวลที่ขอนแก่นนะครับ
เพราะนายสมคิตฆ่านางรัศมีในพื้นที่ของอำเภอกระนวล
การทำแผนอาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับในเบื้องต้นนายสมคิตบอกว่า
จะนั่งรถไฟจากบุรีรำเพื่อไปลงที่พระนครสิทธิยา

แล้วก็มาจนมุมได้ที่ปากช่อง

คลิปตอนที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปควบคุมตัวของนายสมคิดได้ที่สถานีรถไฟปากช่องที่นครราชสีมาก็ถือว่าเป็นช่วงกลางทางเลยนะ

หลังจากที่พลเมืองดีได้แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจตั้งแต่ในช่วง แปดนาฬิกานะครับ
โมงเช้าจนกระทั่งมีการดักจับกลุ่มกันที่สถานีรถไฟปากช่องนั่นเองนะครับเนี่ยเป็นคลิปเหตุการณ์ก็เท่าที่คุณผู้ชมได้ดูกันก็มีทั้งคลิป
ที่พลเมืองดีถ่ายนายสมคิดไว้ได้ขณะที่ นายสมคิดนั่งนั่งนอนนอนหลับอยู่บนรถไฟขบวนนี้ ขณะที่นายสมคิดกำลังหันหน้าเข้าหน้าต่างและกำลังกินข้าวนะครับใช่ ค่ะ
แล้วก็นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวบนรถไฟ
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้นำตัวไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราดูคลิปเต็มๆหน่อยฮะว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการมียุทธวิธียังไงบ้างนะครับ

แล้วก็กรณีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มีการตั้งรางวัลนำจับอยู่ ที่ห้าหมื่น บาทรวมถึงชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็มีการประกาศรางวัลนำจับเพิ่มอีก สามหมื่น รวมเป็น แปดหมื่น บาท ด้วยครับใช่ นะครับแล้วคุณผู้ชมได้เห็นเมื่อกี้นายสมคิดเนี่ยนะฮะคือเขาน่าจะโกนศีรษะด้วยนะ ครับเพื่ออำพรางตัวหรือไม่ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือออกมาว่าเขาไปปลอมเป็นพระ ค่ะ
อุดรธานีเนี่ยและตำรวจยืนยันบอกว่าไม่ได้ มีการ ไปปลอมเป็นพระอยู่ที่อุดรธานีแต่นี่เราเห็นเขาโกนหัวด้วยนะฮะ ท้ายที่สุดจับกุมตัวได้เรารอนะฮะเพราะว่า ทีมข่าวของเราอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามแถลงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราตัดสดให้คุณผู้ชมได้ดูทางหน้าจอไทยรัฐของเราทันทีนะครับถ้าเป็น ข่าวด่วนแบบนี้นะฮะ ไม่เป็นความ จริง ค่ะ ใช่ค่ะ เออเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าน่าจะเป็นช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงเนี่ยนะคะ ใช่ครับ